คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเพลิงไหม้
มันก็มีเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ไฟมันห่มไหม้รุนแรงจริงเพราะเขาเป็นโรงงาน
ที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นโรงงานผลิตใยมะพร้าวคุณ

แล้วมันมีพวกใยมะพร้าวกาบมะพร้าวทุกสิ่งทุกอย่าง
คือมันติดเพลิงคือติดไฟอย่างดีเอาง่าย
แล้วโรงงานนี้ขนาดใหญ่นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมา
ไฟเนี่ยโหมลุกไหม้เป็นโรงงานผลิตใยมะพร้าว

อยู่ที่บ้านท่าน้อยที่ตะมนต์ควนทองอำเภอขนอมนะคะ

คือมันรุนแรงแล้วโรงงานเนี่ยเสียหายทั้งหมดเลย
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเรียกได้ว่าเขาไปกันทั้งอำเภอเลยนะคะ
ระดมกำลังไปทำการดับไฟ
ฉีดพ่นน้ำหล่อเลี้ยงไม่ให้เพลิงเนี่ยมันขยายวงกว้างไปมากกว่านี้
แต่อย่างที่บอกทั้งโรงงาน
มันเต็มไปด้วยกาบเปลือกมะพร้าวที่รอการปั่นใย
มีพื้นที่เก็บใยมะพร้าวที่ผ่านกรรมวิธีการทำแล้ว
และทุกอย่างเป็นเชื้อเพลิงทั้งหมด
และยังมีลมที่แรงด้วย
ก็ยิ่งทำให้เพลิงเนี่ยโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ

และมีรถตักอีกหนึ่งคันเสียหาย
ตอนนี้ประเมินมูลค่าความเสียหายไม่ได้เลยนะคะ

เจ้าของโรงงานเป็นชาวจีนค่ะมีหุ้นส่วนกับคนไทยนี่แหละ
ช่วงที่เกิดเหตุไม่มีคนงานอยู่ภายในโรงงานนะคะ
ก็โชคดีตรงนี้ที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
สาเหตุตำรวจสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากระบบไฟฟ้า
ตอนนี้กำลังประสานหน่วยพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบค่ะ
ส่วนที่ลบบุรีคุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์เพลิงไหม้อีกที่หนึ่ง
อันนี้เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่บ้านพักอยู่ที่ชุมชนวัดเชิงท่า
ตำบลท่าหินที่อำเภอเมืองลบบุรี
อันนี้รถดับเพลิงไปเป็นสิบคันเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เข้าไปฉีดน้ำดับไฟค่ะ
โอ้โหเพื่อว่าเขากลัวอะไรกลัวมันจะลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงที่ปลูกติดกันอยู่หลายหลังนั่นแหละ
ชาวบ้านเนี่ยตื่นตกใจวิ่งหนีตายกันนะคะบางคนขนข้าวขนของหนีออกมาเพราะว่าอยู่ใกล้เหลือเกิน
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสามสิบนาทีควบคุมเพลิงไว้ได้ปรากฏบ้านหลังนี้ไฟไหม้วอดทั้งหลังเลย
และที่สำคัญแม้ว่าจะพยายามดับไฟยังไงมันยังลุกลามไปติดบ้านใกล้เรือนเคียงอีกสองหลังด้วย
แล้วก็มีผู้หญิงค่ะเป็นหญิงชรานะคะอายุหกสิบสองปีแล้วอาศัยอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ
เป็นลมนะล้มเลยค่ะเป็นลมหมดสติถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วย
เจ้าของบ้านเล่าแบบนี้คุณสมศักดิ์วรพันธ์วงอายุหกสิบปี
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองกับญาติอีกสี่คนนอนอยู่ชั้นล่าง
แล้วได้ยินเสียงมันดังขึ้นมาจากชั้นสองก่อนที่หลานเนี่ยจะวิ่งมาบอกว่า
ไฟไหม้ไฟไหม้ตอนนั้นไม่รู้หรอกเกิดอะไรขึ้น
แต่ทุกคนพยายามช่วยกันหาทางดับไฟสู้ไม่ได้ดับไม่ได้
เพราะไฟมันไหม้รุนแรงและรวดเร็ววิ่งหนีตายออกจากบ้านกันก่อนค่ะ
ไหม้จากตรงไหน มันไหม้จากชั้นสองข้างบนนะครับ ไม่ไม่ไม่รู้ว่าไหม้จากอะไรใช่ไหมเกิดจากอะไร
ไม่รู้ น่าจะเป็นที่ตับตรงนี้มากกว่าค่ะพี่ อะไรอย่างเงี้ยที่ตับอะค่ะ ฮะ เจอไฟฟ้า แล้วเราอยู่ข้างล่างกันหมด อยู่ข้างล่าง พอหลานวิ่งมาบอกขึ้นไปดับดับไม่ทันแล้ว ลุงกับหลานน่ะเอาน้ำตักเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวก็ลุกปุ๊บเลย แล้วก็เที่ยวตะโกนเรียกชาวบ้าน มันมัน

แรกไม่มีเสียงอะไรมีแต่ไฟลุกนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็บึ้ม
โอ้โหอันนี้ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่ทุกคนในครอบครัวเนี่ยหนีตายกันออกมาได้ทัน
ตำรวจสพท่าหินเขาคาดแบบนี้ว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
แต่เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบอีกครั้งนะคะ
นี่ไหม้หมดทั้งหลังเลยอะ